แม่ใจร้ายจับเด็กทารกใส่ถุงพลาสติกเอาไปทิ้งในป่า
แต่ว่าเด็กทารกยังดวงแข็งอยู่
เพราะว่ามีคนเดินตามหาเหรียญและเผลอและโผล่มาเจอพอดี
มาเจอว่ามีถุงอะไรมันมีอะไรกระดุกกระดิกอยู่ภายในถุง
เหมือนมีอะไรอยู่ข้างในที่มีชีวิตอยู่
มันดุ๊กดิ๊กอยู่ในถุงปรากฏเปิดออกมาดูพังงะแล้ว

เป็นทารกแรกเกิดเพศหญิงนะครับอายุประมาณ สิบสี่ วัน

เนื้อตัวมอมแมมอยู่ในถุงพลาสติกสีดำ
ถูกทิ้งอยู่ในป่าข้างทางห่างจากถนนทางเข้าหมู่บ้านดอนกลาง
ตำบลมาบแคร์อำเภอเมืองนครปฐมไปประมาณห้าเมตร
นางสาวสโรชาเลิศธรรมเกียรติอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
คนที่มาเจอถุงพลาสติกและมีอะไรดิ้นดุ๊กดิ๊กอยู่ภายใน
ก็สงสัยรีบช่วยเหลือรีบแกะถุงออก
พบว่าเป็นเด็กน้อยก็อุ้มไปล้างเนื้อล้างตัวให้สะอาด

นางสาวสโรชาคนที่ไปเจอคนแรกก็พาผู้สิทธิ์ของเราไปชี้จุดที่พบ
บอกว่าเมื่อวานได้ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปกับน้องชาย

ระหว่างทางได้ขี่รถผ่านจุดที่เด็กถูกทิ้ง
น้องชายที่นั่งซ้อนเกิดทำเหรียญหล่นพื้น
แล้วก็ลงไปช่วยกันเดินตามหาเหรียญ
ระหว่างนั้นน้องชายเหลือไปเห็นถุงดำ
ซึ่งปากถุงปิดมิดชิดถูกทิ้งอยู่แต่ว่ามันขยับได้นะฮะ
ก็เลยลองแกะเปิดดูตกใจเลยครับ
เพราะข้างในนั้นเป็นเด็กทารกนอนดิ้นอยู่ในถุง
สวมเสื้อผ้าไม่มีสิ่งของติดตัวมา
ก็เลยรีบอุ้มกลับบ้านไปล้างเนื้อล้างตัวให้สะอาด
แล้วก็รีบโทรแจ้งตำรวจให้มารับตัวไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
ล่าสุดคืออาการเด็กปลอดภัยนะครับ

ก่อนจะแจ้งให้บ้านพักเด็กมารับไปดูแลต่อ

ตำรวจจะเร่งติดตามตัวแม่ใจร้ายมาดำเนินคดีนะครับ
แต่เบื้องต้นจากการสอบถามคนในหมู่บ้านคนในชุมชน
ไม่พบว่าในชุมชนมีสาวท้องแก่
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นแม่ใจร้าย
จากที่อื่นที่เอาลูกมาทิ้ง
ขณะเดียวกันชาวบ้านต่างก็จับกลุ่มพูดคุยกัน

ซึ่งเป็นสะพานคอนกรีตเชื่อมต่อหมู่บ้าน
โดยบอกว่าตรงนี้มีต้นไสขนาดใหญ่ขึ้นอยู่
ก็เลยเชื่อว่าเด็กรอดมาได้
น่าจะเป็นปฏิหารจากเจ้าแม่ต้นไสช่วยไว้ด้วย
แล้วก็ช่วยบันดาลคือบันดาลใจคุณ
ให้นางสาวสโรชาแล้วก็น้องชายทำเหรียญหล่น
แล้วก็ลงมาเก็บเหรียญมาค้นหาเหรียญตรงนี้
จนกระทั่งเจอถุงดำที่บรรจุเด็กนะครับ
หลายคนพากันตั้งชื่อเด็กน้อยคนนี้สองชื่อ
น้องบุญรอด กับน้องต้นไสนะครับ

แต่ก็ต้องตามหาแม่ที่ทำผิดมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ